อบอุ่นของอีกบ้านหนึ่งนะคะเป็นบ้านของพ่อหมอโอ๊ค
กับลูกสาวตัวน้อยน้องอลินค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยต้องบอกคุณพ่อก่อนเลยนะว่าใครมีลูกสาวอยู่ที่บ้าน
ต้องฝึกอีกหนึ่งสกิลนั่นก็คือการถักเปียจ้า
คุณพ่อก็ต้องทำได้นะคุณผู้ชมนะ
คือถักเปียด้วยมัดผมให้ลูกสาวด้วย
ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมเวลาที่เห็นเหล่าคุณพ่อเขาปรับโหมดมาเป็นสายละมุน
ผมให้ลูกสาวบ้างหรือว่าทำกิจกรรมต่างที่ดูขัดกับเหล่าคุณพ่อ
เห็นแล้วมันน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินนะ
แล้วก็ยังเป็นโมเมนต์ที่อุบอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ

พ่อหลาย ๆ บ้านนะ ต้องเกียมแล้วนะยางรัดผมหวีอย่าให้ขาดนะคะ ใครมีลูกสาวที่บ้านเนี่ยต้อง
นะจ๊ะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ต้องฝึกไว้ เออ ใช่ค่ะไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ